อีกหนึ่งคนที่ตามเชียร์กันหน่อยนะครับชนะทิพย์สงกระสินนะครับล่าสุดเมื่อวาน
หลังจากที่เดินทางไปถึงแล้วแล้วก็มีการซ้อมแยกกับเพื่อนร่วมทีม
ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ก็มีการเซ็นสัญญาเป็นทางการ
การเซ็นสัญญาของเจเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
เพื่อให้สื่อมวลชนที่นั่นได้มีโอกาสได้ทำข่าวกันนะครับ

ก็มีทีมงานไปใกล้ชิดเหมือนกันนะครับ

คือบางคำเนี่ยเหมือนเจเขาก็ฝึกไปเหมือนกัน
ครับอย่างที่ฝรั่งมาบ้านเราอะสวัสดีขอบคุณครับ
อะไรอย่างนี้ต้องมีอยู่แล้วเขาก็พอสื่อสารได้บ้าง

พอบอกว่าเมซิเจจะเป็นนักบอล

ที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยนะครับก็มีการ ขอลายเซ็นเป็นที่ระลึกนั้น
ก็บอกว่าการมาค้าแข้งในครั้งนี้นะครับ

เขาต้องการจะมายกระดับฝีเท้านักเตะไทยให้เป็นที่ยอมรับ
แล้วก็อยากให้เด็กรุ่นหลังหรือว่าเพื่อนเขาเนี่ย

แน่นอนเป็นเกมที่ยาก แล้วก็เป็นเกมแรกของผม
ผมคิดว่าสิ่งที่ทำได้ผมไม่รู้หรอกว่าผมได้ลงไม่ลง
เพื่อที่จะทุกคนเนี่ยจะได้มีโอกาสได้มาเล่นกันที่นี่เยอะ
ถ้าผมทำได้อย่างนี้พวกเด็กคนไทยหรือว่าพี่รุ่นพี่
ที่ยังแบบเล่นฝีเท้าดี
ถ้ามาได้อย่างนี้มันก็เหมือนยกระดับบอลไทยขึ้นมาด้วย
ทำไมหน้าตาไปทางญี่ปุ่นแล้วอะ ครับ
ผมดูแล้วง่วงนะ
ยังปรับกับสภาพอากาศอยู่เหมือนกันนะครับก็ยังมีเวลาหนึ่งเดือนสำหรับชนะทิพย์
ในการที่จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะครับ
ในการเล่นฟุตบอลเจลีกสไตล์การเล่นรวมถึงสภาพอากาศด้วย
ว่าเล็กแรกเนี่ยยังไม่จบนะครับนัดต่อไปของ
แล้วก็ชนะทิพย์เนี่ยจะลงเล่นตามที่สัมภาษณ์ไว้ก็คือ
ยังพอมีเวลาอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวเจจะกลับมาเตะกับทางเมืองทองนะครับ
ช่วงนี้อาจจะปรับตัวหลายอย่างเนอะเมื่อกี้เห็นสภาพอากาศลมแรงเนาะ ใช่ครับ